ผู้ร้องยืนยันจะกลับมาเปลี่ยนชื่อเดิม
หากมีข้อหากมีขอการขอเปลี่ยนชื่อใหม่
ครั้งหน้า ผู้ร้องต้องนำใบรับรองแพทย์ระบุสติสัมปชัญญะให้ครบถ้วน
เนื่องจากผู้ร้องมีการเปลี่ยนชื่อบ่อยบ่อยครั้ง

ลูกเราเนี่ยสติดี นะแต่เขาเขียนมาแบบนี้คือไม่ถูกต้อง ไม่เหมาะสม
แล้วเราก็พอเห็นแค่นั้นแหละเราก็ชวนลูกกลับไปที่อำเภอสะเดาเลย
พอไปถึงเนี่ยเราต้องการไปหานายอำเภอ ให้บอกลูกน้องเขาอะนะ
ให้แก้ ไอ้ตรงที่ที่เขียนสลักหลังไว้ว่าลูกไอ้ต้องต่อไปถ้ามาเปลี่ยนชื่ออีกอะ
ต้องไปตรวจสภาพจิตอะไรอย่างเงี้ย เออเราก็ต้องการแค่นั้นแหละเราไม่ได้อะไร
ตอนเข้าไปจะขอเปลี่ยนชื่อ แล้วก็ตอนแรกเขาเหมือนจะไม่ให้เปลี่ยน
เพราะว่าเหมือนรอบที่แล้วเขาบอกว่าเขาสละว่าไม่ให้กลับไปเปลี่ยนใหม่
แล้วก็พอกลับไปเปลี่ยนรอบนี้ก็ ตอนแรกเขาเหมือนจะไม่ให้เปลี่ยน
เขาเขาบอกเหตุผลไหมไหมครับว่าไม่ให้เปลี่ยนเพราะอะไร
เพราะว่าเขาบอกว่ารอบที่แล้วเขียนไว้ว่าไม่ให้เปลี่ยนแล้ว
ไม่ให้เปลี่ยนกลับเป็นชื่อเดิม ชื่อมาสองครั้งค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนล่าสุดเอ่อ
หนึ่งกันยาค่ะ หนึ่งกันยาที่ผ่านมา

ก่อนหน้านั้นเราเปลี่ยนมาเมื่อไหร่
เปลี่ยนเมื่อตุลาปีที่แล้ว

เจ้าหน้าที่ตอนแรกแบบที่เปลี่ยนชื่อนั้นเหมือนจะไม่ให้เปลี่ยนเหมือนกัน

เขาเหมือนจะไม่ให้เปลี่ยนแล้วเขาแบบ ถ้าเขาบอกว่าถ้าใช้ชื่อนี้แล้วจะไม่ให้เปลี่ยนอีกแล้ว

เขาบอกเหตุผลไหมว่าเพราะอะไรถึงไม่ให้เปลี่ยนนะครับ

เขาเขียนหมายเหตุว่าลงท้ายว่าไม่ให้กลับมาเปลี่ยนอีก

อันนี้เขาแจ้งมาแค่นี้ค่ะแล้วก็ไม่ได้แจ้ง
นี้เราคิดเราคิดว่าเราเปลี่ยนบ่อยไหม

เปลี่ยนแค่สองครั้งเอง
เห็นว่ามันไม่ไม่สมควรที่จะระบุไว้แบบนี้ค่ะ
เพราะว่า มันไม่เกี่ยวกับสติสัมปชัญญะครบถ้วนหรือไม่ครบถ้วน
แค่เปลี่ยนชื่อเองแล้วก็เปลี่ยนบ่อยครั้งมันก็ไม่ใช่

ปกติคนอื่นเปลี่ยนก็ไม่มีปัญหานะคะ
แต่มีแค่แบบเวลาจะไปเปลี่ยนที่ที่นี่อะค่ะ จะมีปัญหาบ่อย

ก็ไม่มีปัญหานะคะในเรื่องการเปลี่ยนชื่อเวลาถามเพื่อน
ทีนี้เหตุผลอะไรที่เราเปลี่ยนชื่อใหม่ไปแล้วแล้วกลับมาใช้ชื่อเดิมอีกเป็นเพราะอะไรครับ อ่า
เป็นเพราะมันมีเรื่องเอกสารด้วยค่ะ
เอกสารเข้ามาเกี่ยวข้องมันมีหลายขั้นตอน
แล้วก็เหมือนเรื่องที่ทำงานด้วยค่ะ เพราะว่าเหมือนต้องใช้ชื่อ ชื่อตัวเอง
ก็เหมือนชื่อเก่ามันจะอยู่ในนี้มานานมากกว่า
ก็เลยแบบต้องเปลี่ยนกลับมาเปลี่ยนเป็นชื่อนี้ค่ะ
ติเหตุบ้าง แล้วลูกดวงอะไรไม่ค่อยดีอะ
แล้วเราก็ไปให้พระดูดวงมา
แล้วก็พระก็บอกว่าเออให้เปลี่ยนชื่อแล้วจะดีขึ้น อ่าอะไรอย่างเงี้ย

ลูกไปเปลี่ยนชื่อ ตัวเราเองก็เปลี่ยน
แล้วก็ ครั้งนั้นน่ะที่ที่เปลี่ยนอะตุลาปีที่แล้วอะค่ะ อ่าที่เปลี่ยนกันอะ ครับ
แต่เขาก็เซ็นนะเขาให้เราเซ็นนะว่า ต่อไปไม่ให้กลับมาเปลี่ยนชื่ออีก
แต่เราก็ไม่รู้ว่าเพราะเหตุอะไรเนี่ย ที่ครั้งแรกในชีวิตที่ลูกไปเปลี่ยนน่ะ
แล้วเขาไม่ให้กลับมาเปลี่ยนชื่ออีกอะก็งงเหมือนกันว่าเพราะอะไร อยากรู้เหมือนกัน
แต่เราก็ไปคอยอยู่ที่หน้าห้องนายอำเภอก็ก็ก็นานพอควรอะ
แล้วหน้าห้องก็มาบอกว่า ท่านนายอำเภอมีแขก เราก็รอ ก็นั่งแป๊บเดียว
ปลัดผู้หญิงคนที่เปลี่ยนชื่อให้ลูกอะถือเอกสารขึ้นมาแล้วเข้าไปหานายอำเภอ
แต่เราก็เห็นก็เขาเข้าไปคุยเราก็ไม่รู้ว่าคุยอะไรอะนะ
ให้นายอำเภอบอกลูกน้องเขาอะ บอกปลัดให้แก้ไขไอ้ตรงที่ที่สลักหลัง ชื่อที่เขียนไว้อะ
ที่เขาสลักไว้ว่าต่อไปถ้าลูกเราไปเปลี่ยนชื่ออีกอะ
ให้ไปตรวจจิตเวชอะ เกินไปมาก และไม่เหมาะสมที่ต้องมาเขียนแบบนี้
ในทั่วประเทศอะคิดว่าไม่มีหรอกที่ใครที่เขาจะให้มาเขียนแบบนี้ไม่มีหรอก

จริงแล้วหน้าที่เขา ก็ต้องบริการประชาชน
ไม่ใช่ว่าเออเนี่ยเราไปแค่เนี้ย มาวาด ไปเปลี่ยนบ่อยอย่างนี้มันบ่อยเหรอ
ตุลาปีที่แล้วอะ อ่าครั้งหนึ่งและมาวันที่หนึ่งกันยาปีเนี้ย
นี่บ่อยเหรอเขาไม่ได้เรียกว่าบ่อยนะคะแบบนี้
ว่างรึยัง เดี๋ยวมาคุยธุระหน่อย
เขาบอกยังไม่ว่าง เราก็บอกว่ายังไงก็ต้องคุยก่อน
เราก็ถามเขา ว่าเรื่องนี้ พอคุยกันเนี่ย เขาจะเอาคลิปมาถ่ายเรา
เราก็บอกว่าอย่าถ่ายนะ แล้วเราก็บอกอืมงั้นไม่เป็นไร
เราก็กลับเราบอกเออไม่เป็นไรแล้วเราก็กลับแค่นั้นเองค่ะ